มาถึงเรื่องราวของวัตถุมงคลกันบ้างคุณผู้ชมครับ

ว่าจริงแล้วอย่างที่บอกหลวงปู่แสงที่เขาหลวงปู่มั่นเป็นเรื่องเล่า
เป็นเรื่องเล่าว่าวันหนึ่งหลวงปู่แสงเนี่ยจะมีวิบากรรม

ผู้หญิงแล้วท่านก็จะละสังขาร
เขาก็พูดมาตลอดว่าเดี๋ยวเขาจะเจอเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับผู้หญิง
หลวงปู่มั่นคือหลวงปู่ที่สายวิปัสนา
เขาบอกหลวงปู่แสงเดี๋ยววันหนึ่งอะ เมื่อหมดแล้วปุ๊บก็เหมือนคำว่าละสังขารคือคงไม่มาเกิด

เหมือนเป็นกรรมสุดท้ายที่ท่านจะต้องเจอ
คือเขาบอกคนอายุเก้าสิบกว่าเราคิดถึงคุณตาอายุเก้าสิบกว่าไม่ต้องไปคิดถึงว่าเป็นพระนะ
คือบางทีก็จะจำได้ บางทีก็จะจำไม่ได้ ใช่ ครับ
เข้าใจป่ะความจะ อายุเยอะแล้ว ถามว่าบางทีก็เป็นเด็ก อายุเยอะแล้วอะอืม
เพราะคนเราอายุมากก็จะบางทีก็จะกลับมาเป็นเด็ก

สิ้นแล้วครับนะครับ มรณภาพแล้วนะครับมรณภาพนะคะ และ
แต่วัตถุมงคลของหลวงปู่แสงครับคุณผู้ชมราคาพุ่ง
เท่าตัวนะครับหลังจากการที่หลวงปู่เนี่ยมรณภาพ
คนก็ตามแห่เช่าบูชานะครับวันนี้ครับ
หล่อแล้วก็เหรียญหล่อโบราณชุดล่ำซำนะครับ
พระกริ่งเจริญพรนะครับรวมทั้งเหรียญรุ่นชนะมาร
เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่แสงยานวโรนะครับ
นะฮะแห่งวัดป่าดงสว่างธรรมนะครับ

สูงขึ้นถึงสามเท่าตัวนะครับทางด้านนายสุกลทีสุภกลทีนะครับ
อนุศรีนะครับอุปอุปนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่อง
พระบูชาไทยนะครับผมเปิดเผยว่าหลังจากที่บรรดาศิษยานุศิษย์เนี่ย
ได้ทราบข่าวการมรณภาพของหลวงปู่แสงในเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ
จากนั้นเนี่ยราคาเช่าบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่แสงก็
เริ่มพุ่งสูงขึ้นนะครับบรรดาเซียนพระเครื่อง
แล้วก็นักสะสมก็เริ่มตามหาเหรียญในรุ่นต่างครับของหลวงปู่แสง
ซึ่งในคืนนั้นเนี่ยจำได้ว่าตนเองแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เนื่องจากมีบรรดาผู้นิยมพระเครื่องโทรศัพท์มาสอบถามถึงวัตถุมงคล
ของหลวงปู่แสงเป็นจำนวนมาก โดยนับตั้งแต่ที่หลวงปู่แสงมรณภาพนะครับ
จะสังเกตเห็นว่ามีผู้คนเนี่ยเดินทางมาสอบถามแล้วก็
หาเช่าเหรียญของหลวงปู่แสงที่ตลาดพระเครื่องครับ
ภายในชมรมอนุรักษ์พระเครื่องเมืองขอนแก่นตลอดทั้งวันครับ
ซึ่งท่านได้อุปสมบทที่วัดศรีจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ
ชาวขอนแก่นเนี่ยจึงมีความรักและก็ความผูกพันต่อท่าน
แล้วก็มองว่าท่านเนี่ยเป็นคนขอนแก่นเช่นเดียวกันครับ
นายสุภกลทีนะครับ
กล่าวอีกว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่แสงเนี่ย
จะยังคงขยับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ยิ่งในช่วงใกล้วันถวายเพลิงนะครับผม
ถวายเพลิงสรีระสังขารของท่าน

เพราะผู้คนเนี่ยจะตามหากันมากขึ้นครับ

สวนทางกับจำนวนวัตถุมงคลที่มีอยู่ไม่มาก
โดยเฉพาะเหรียญที่ท่านเมตตาอธิษฐานจิต

แล้วก็จะมีการจัดสร้างจำนวนไม่มาก
มั่นใจต่อไปจะหายากมากขึ้นนั่นเองครับ แสงนะก็มี

ยังเลย ตอนนั้นมีคนบอกไปกราบไหมอะไรยังใช่ไหม

ท่านเมตตามากนะฮะหลวงปู่แสง
พี่เช้าได้มีโอกาสไปไปกราบท่านหนึ่งครั้ง

เป็นวัดสงบแล้วก็คือเขาก็จะมีระเบียบ

สมมุติว่าใครที่มาหาหลวงปู่

เขาก็จะจัดเป็นเซตเซตไว้แล้วก็ให้ขึ้นกราบ
แล้วท่านก็จะยิ้มแล้วบอกไอ้หนูเอามานี่

พระที่ท่านปลูกเสกเนี่ยจะมีอยู่ไม่มาก
ใครที่ได้พระที่ท่านให้กับมือเนี่ย
ถือว่าเป็นความสิริมงคลแล้วก็จะเป็นรุ่นที่หายาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ได้ไปก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีนะครับ
แต่ตอนนี้ท่านก็ได้มรณภาพแล้วเรียบร้อยนะครับ ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย